เดี๋ยวกันที่กาญจนบุรีครูปรีชาก็กำลังแถลงชี้แจงจากเรื่องนี้
หลังจากรู้ตัวว่าถูกออกหมายจับด้วยนะคะ
สำหรับคุณยุธยาตุ้มมีเพราะว่ามีรายงานมาก่อนหน้านี้ด้วย
ว่าช่วงเช้าเนี่ยนะคะครูปรีชาเนี่ย
ตระเวนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งกาญจนบุรีเลย
ถูกต้องแต่เป็นเหตุการณ์ก่อนที่จะมีการออกหมายจับ

ก็ตะเวนในการไหว้พระไหว้เจ้าเป็นการขอพงขอพรกันไป
แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่ไหว้สิ่งที่ขอพรอาจจะไม่เป็นผลหรือเปล่า
เพราะว่าหลังจากไหว้ไม่นานศาลก็อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาสองคน
คือครูปีชาและเจ๊บ้าบิน

ภาพล่าสุดที่ทีมข่าวเราส่งเข้ามานะคุณผู้ชม
นะฮะเนี่ยฮะก็กำลังจะเข้าไปควบคุมตัวออกมาจากโรงเรียน
คือคุณครูเนี่ยไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตระเวนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก่อนที่จะไปโรงเรียนตอนเช้าแล้วก็เข้าไปที่โรงเรียน
ใช่ครับ แล้วก็นี่แหละค่ะหลังจากที่รู้ตัวว่าถูกออกหมายจับ

และยังคงยืนยันเหมือนเดิมด้วยเหมือนกันว่า

วันนี้ครูปีชาก็ใส่สูตรสีดำ
ก็เป็นเครื่องแบบที่ไปสอนนักเรียนนะฮะตามปกติ
ซึ่งตอนนี้ท่าทีเหมือนกับว่ารู้ตัวแล้วล่ะว่าข่าวออกมายังไง

แล้วก็น่าจะเห็นว่ามีสื่อกับเจ้าหน้าที่พยายามไปเชิญตัวออกมา

กำลังเตรียมตัวเก็บข้าวเก็บของอยู่
แล้วก็กำลังจะออกมาพบกับสื่อแล้วก็เจ้าหน้าที่
ใช่ค่ะซึ่งผู้สื่อข่าวเราเนี่ยจริงก็อยู่ในพื้นที่มาตลอด

เกาะติดความเคลื่อนไหวของครูปรีชาอยู่ตลอดแล้ว

ท่าทีของครูปรีชาตั้งแต่เกิดเรื่อง

ท่าทีของครูปรีชาเนี่ยมั่นอกมั่นใจ

ถึงแม้จะบอกว่าแม้ว่าจะมีการออกหมายจับออกมาจริง

ว่าถ้ามีการออกหมายจับออกมาจริงเนี่ย

ยังคงมีหลักฐานนอกสำนวนที่พร้อมจะไปสู้ในชั้นศาลอยู่
วันนี้ลักษณะก็เลยอาจจะดูไม่ค่อยตื่นตระหนกเท่าที่ควร
เพราะเหมือนจะรู้ว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร
เพราะว่าจริงครูเองก็คาดการณ์ถึงเรื่องนี้มา
พักใหญ่แล้วตั้งแต่คดีถูกโอนไปที่กองบังคับการปราบปราม
นักข่าวของเราพยายามไปสัมภาษณ์ครูปีชา
สักวันสองวันที่ผ่านมาก่อนจะถึงวันนี้

ถ้าสุดท้ายออกหมายจับตัวเขาเอง
หรือแถลงว่าหวยเป็นของลุงจรูนก็ไม่เครียดไม่กังวล
แล้วก็มีหลักฐานอีกชิ้นที่เป็นหลักฐานนอกสำนวนที่จะสู้คดีต่อในชั้นศาลนะฮะตอนนี้
เรากำลังให้ผู้ชมได้ชมภาพสดๆของครูปรีชาซึ่งอยู่ในห้องพักครูของโรงเรียนนะฮะ ขณะ ที่สื่อมวลชนได้ทราบข่าวแล้วว่ามีการ ออกหมายจับแล้วจากศาลอาญารวมทั้งกำลังจะมีให้เจ้าหน้าที่นั้นไปเชิญตัวครูปรีชาออกมาใช่ค่ะก็ อืม

ลักษณะก็อยู่คนเดียวนะแล้วก็น่าจะมีการเตรียมตัว
ไม่แน่ใจว่าน่าจะมีการพูดคุยกับทนายอยู่ใช่ครับ

มีบางสื่อไปสัมภาษณ์เจ๊บ้าบินด้วยกับบรรยากาศ
เกาะติดวันนี้แล้วก็ก่อนที่จะมีการที่จะมีการแถลงสรุปสำนวนคดี
เพราะว่าเจ๊บ้าบินก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกออกไม้จับด้วยเช่นเดียวกัน
ในสามข้อหานักย้ำอีกครั้งนะฮะ
ทั้งสองคนถูกออกในสามข้อหาคือหนึ่ง
แจ้งความอันเป็นเท็จให้ข้อมูลกับเจ้าพนักงานอันเป็นเท็จ
ทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย
และให้การอันเป็นเท็จทำให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญา
เป็นผู้ต้องหาสองคนที่สารอาญารัชดาพิเศษออกหมายจับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
ประมาณสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงที่ผ่านมานี่เอง
จากภาพที่เห็นเนี่ยก็ยังไม่เห็นว่าจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปรวบตัว

เชื่อว่าน่าจะกำลังเดินทางอยู่
แต่ลักษณะแล้วครูปีชาก็ดูมีความร้อนรนเหมือนกันนะ

จากการที่พยายามกดโทรศัพท์มือถือแล้วก็พูดคุยตลอดเวลานะคะ
คิดว่าอาจจะต้องมีการเตรียมการเรื่องของคดีความเรื่องของการประกันตัวนี่แหละสำคัญเพราะว่า
น่าจะออกจากห้องไปเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งผมเชื่อว่านอกห้องตอนนี้สื่อมวลชนทุกสำนัก
คือดูจากการดูจากการสั่นไหวของภาพแล้วเนี่ย
เชื่อว่าหลายคนก็พยายามที่จะสังเกตถึงพฤติกรรม
แล้วก็พฤติการของครูปรีชาแล้วก็ท่าทีในขณะนี้ว่า

หรือว่าเริ่มมีท่าทีที่วิตกกังวลออกมาบ้างแล้ว
เพราะว่าอย่างที่บอกไม่เคยเห็นครูปรีชามีท่าที
ครุ่นคิดหรือว่ากระวนกระวายมาก่อน

ดแล้วคุยแล้ววางแล้วกดใหม่แล้วก็คุย
ก่อนที่จะพร้อมแล้วออกมาพบกับสื่อมวลชนข้างนอก
ตอนนี้เรากำลังรอนักข่าวเราก็ยังคงเกาะติดอยู่
นี่เป็นภาพสดจากที่จังหวัดกาญจนบุรี
คุณผู้ชมสื่อมวลชนทุกสำนักนะฮะไปก่อติดไป
รุมอยู่ที่หน้าห้องพระครูของโรงเรียนที่ครูปีชาสอนอยู่นะครับ
ซึ่งแน่นอนวันนี้เป็นวันชี้ชะตาของคดีสำคัญในวันนี้นะครับ

อันนี้เป็นบรรยากาศที่หน้าห้องพักครู
ตอนนี้ครูปีชายังไม่ออกมานะฮะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะกลับไปติดตามบริการสดจากผู้สื่อข่าวของเรา
ที่จะรายงานเข้ามาอีกทีหนึ่งจากบรรยากาศตรงนั้น

เพราะว่าหลังจากที่สารออกหมายจับแล้ว
ครูปีชายังไม่ได้มีการออกมาพูด
นี่แหละฮะนี่เป็นภาพที่เราได้เห็น
คือครูปีชาได้ออกมาพบกับนักข่าวแล้ว
เดินออกมาที่ขอบประตูแล้วนะคะเริ่มมีการพูดคุยกัน
น่าจะมีการเริ่มให้สัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวต้องต้องรอฟังเสียงนะครับ

บังครับ

แต่ว่ายังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรมากมายนักกับผู้สื่อข่าว

แล้วก็ย้ายออกมาจากห้องพักครูเนี่ย

คือตอนนี้อยู่คนเดียวแล้วก็ลักษณะก็คือ

ยังไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นนี้
น่าจะเป็นการขออยู่คนเดียวสักพักหนึ่งก่อน
เป็นบรรยากาศที่น่าจะกดดัน
แล้วก็อึดอัดสำหรับตัวครูปรีชาเองเหมือนกันนะคะ

เขาบอกว่าเครียดจากนักข่าวตามนี่แหละ
แม้ดูเอาพูดตรงนะคุณผู้ชม
รุมกันขนาดนี้คือแต่ว่าทุกคนก็อยากจะรู้แหละ

ตอนนี้ครูปรีชาคิดอะไรรู้สึกยังไง
และจะมีแนวทางยังไงสำหรับตัวเองต่อไป
ตอนนี้เข้าไปเปิดแอร์เย็นอยู่ในห้องคนเดียว

แล้วก็ยังไม่มีการเชิญตัวออกมาจากเจ้าหน้าที่
มีแค่สื่อมวลชนพยายามจับภาพอยู่ในห้องเรียน
แต่ห้องนี้ไม่มีนักเรียนอยู่นะฮะครูปีชาอยู่คนเดียวนะครับ
คือเชื่อว่าน่าจะต้องคิดหนักกันพอสมควรเหมือนกัน
เพราะว่าจากสามข้อหาที่โดนไปใช่ไหมคะแจ้งความอันเป็นเท็จ
ให้ข้อมูลกับเจ้าพนักงานอันเป็นเท็จและทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย
และให้การเป็นเท็จเนี่ยถ้ามาดูพิจารณาโทษเนี่ยคุณผู้ชมโทษไม่น้อยนะคะ หนักมาก
จำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับ หกพัน บาท
และถ้าการให้แจ้งความเป็นเท็จนั้นเนี่ย
เป็นเพื่อกลั่นแกล้งให้บุคคลใดต้องรับโทษหรือรับโทษหนักขึ้น
ผู้กระทำระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีและปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท

ถ้ารวม๓ข้อหานี้เยอะเหมือนกัน

ฉะนั้นถือว่าก็น่าจะต้องหนักใจพอสมควร
รวมถึงตอนนี้เราก็พยายามที่จะติดตามทางด้านของเจ๊บ้าบินอยู่เหมือนกันนะ

ที่จะต้องมาร่วมแบกรับชะตากรรมเดียวกันกับครูปรีชา
จากที่เรามองรูปการณ์ตอนนี้
ท่าทีของครูปีชาเปลี่ยนไปจากหลายวันที่ผ่านมาพอสมควร

ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาจะมีการยืนยันหนักแน่นว่าพร้อมสู้คดีต่อ
ภาพตอนนี้นี่ออกมาคุยกับนักข่าวเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
ถ้าให้สัมภาษณ์ไปฟังเสียงอีกทีหนึ่ง
ก็จะยิงวิทยาภาษณ์ประมาณนี้

ไม่ได้เข้าครับไม่ได้เข้า

ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งผมมาแล้วว่า ยังไม่

อ๋ออันนี้คุณยืนยันใช่ไหมฮะเจ้าหน้าที่ที่แจ้งนี้เป็นตำรวจที่ไหนครับ ตำรวจ แล้วเมื่อกี้เข้ามาเมื่อกี้
มาพูดคุยกับผมเมื่อสักครู่นี้มาพูดคุยอะไร
แต่ว่าเขาบอกว่ายังไม่มี
ยังไม่ได้มีการไปเชิญตัวอะไรใช่ไหม
ได้เคยเจอหน้ากับตำรวจ เจอครับเจอ

ไม่มีอะไรให้แฟนคลับส่ง
ยังครับตำรวจบอกยังปกติแล้ว
กังวลไหมฮะต่อเหตุการณ์วันนี้ที่มีทั้งตำรวจ
พูดคุยกับ ไม่ได้กังวลครับเพราะว่าแน่นสื่อครับ
บริเวณรอบโรงเรียนที่มีตำรวจจากกองปราบปรามค่อนข้างเยอะเป็น
ยานไหมครับว่าจะนำหมายจับมาให้กับครูครับ ยังครับ
ครูครับสิ่งที่ครูมั่นใจ

ยังไม่มีฝ่ายกล้อง
ก็

หมายจับระบุว่าอาจารย์ให้ความ

ครับ
พูดจะขอทำข้าว

ครับหมายจะต้องเข้ามาหลังจาก
แล้วตำรวจได้พูดข้อมูลว่าจะมีการขออนุมัติหมายจับครูด้วยไหมฮะ

ถอยครับถอยถอย
ครับ
ข้าวทานข้าว
นักข่าวถามว่ามีออกหมายจับแล้วครูบอกว่ายังไม่มีหมายจับอะไรยัง
ข้าวก่อนนะฮะก็เนี่ยนักข่าวก็พยายามถามก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไร
นอกเหนือจากนี้ขอทานข้าวก่อน
ก็ถือว่ายังคงคอนเซ็ปต์นะสำหรับครูปรีชานะคะ
ที่ก่อนหน้านี้ถ้าจำได้เคยบอกแล้วคอนเซ็ปต์ประจำประจำตัวครูก็คือ
เราของจริงตกจริงซื้อจริงหายจริงจะกลัวอะไร
ถึงผลมันจะออกมาเป็นอย่างไรก็จะสู้กันต่อไป
ของจริงจะต้องกลัวอะไรนี่คอนเซ็ปต์ครูปรีชา
ต้องนี่เห็นมีนักข่าวสำนักหนึ่งได้พยายามดึงตัวครูปีชาไปแล้ว

เพราะว่าทุกคนก็ต้องได้ข้อมูลเหมือนกัน
ใช่ค่ะ รวมถึงแน่นอนล่ะ อันนี้คือฝั่งของเจ้าตัวนะคือครูปรีชา
สำคัญตอนนี้หลายคนก็เริ่มจะข้องใจแล้วว่าตกลงแล้วหมายจับออกแล้วหรือยัง
จริงหรือเปล่าเพราะว่าในภาพเนี่ยเราก็ยังไม่เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแม้แต่นายเดียว

คือตอนนี้ต้องบอกว่าหลายคนก็ก็ยังไม่มั่นใจว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะสำหรับกรณีที่ครูปรีชาบอกว่ายังไม่มีอะไรหมายจับยังไม่ออกแต่ว่าณตอนนี้เจ้าหน้าที่มาถึงแล้วมีการหยุดรถที่ครูปรีชาขึ้น
มีการเปิดประตูให้ครูปรีชันลงมา
แล้วก็เชิญตัวครูปรีชาลงมาจากรถแล้วด้วย

เจ้าหน้าที่ชุดสีน้ำเงินนะฮะได้ควบคุมตัวครูปีชาออกจากรถคันแรก
ที่เป็นรถของสื่อมวลชนแล้วไปขึ้นรถของเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้ว
มีเจ้าหน้าที่นั่งประกบไปด้วยนะคะ
นั่งประกบขึ้นไปแล้วนะฮะน่าจะเป็นการปฏิบัติตามหมายจับที่ออกมาเมื่อสักครู่
ที่เข้าไปควบคุมตัวตามหมายจับนะฮะ
อีกสองวัน อีกสองวันลอตเตอรี่ออกใช่ไหม จะซูมป้ายทะเบียนกันให้ด้วย ใช่ครับวันที่สอง

แต่ว่าวันนี้แน่นอนหวยครั้งนี้จะออกที่ฝั่งไหนคุณผู้ชม
เริ่มที่จะมีเขาลางมาก ขึ้นแล้ว แต่ ชัดเจนมากขึ้นชัดเจนมาก

เดี๋ยวรอผบตรแถลงแบบเป็นทางการกันก่อน
นี่หลายคนถึงขั้นจดเบอร์เลขทะเบียนรถไปเรียบร้อยนะคะ

ไม่ได้ใบ้นะฮะแต่แน่นอนเหตุการณ์สำคัญแบบนี้
ผมเชื่อว่าทุกอย่างเป็นสิ่งที่ทุกคนจับตามอง
ทะเบียนอะไรครับ ใครดูไม่ทันฟังดีๆค่ะ
เก้าเก้าเจ็ดแปด นี่คือทะเบียนรถของตำรวจนะฮะไม่ได้ไม่ได้ใบ้อะไรนะครับ
ไม่ได้ใบ้อะไรเมื่อกี้แค่เขาซูมให้ดูเผื่อใครดูไม่ทันเฉยๆค่ะ
วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะฮะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเชื่อว่าโอ้โหคือหลายคนอะ
ตอนนี้ยิ่งอยากได้ยินเสียงครูปรีชามากกว่าเมื่อสักครู่นี้อีก
ยังไม่ทันพ้นห้านาทีเลยที่บอกว่าไม่มีอะไร
ถูกต้อง ที่บอกว่าจะไปทานข้าวเนี่ย

เพราะว่าถูกควบคุมตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้ครูปีชาก็ยังคงอยู่ในรถที่เจ้าหน้าที่พาขึ้นไปนั่งนะคะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่งเดินขึ้นไปนั่งประกบอยู่ด้วย

ผู้สื่อข่าวเราก็พยายามแหละพยายามที่จะเก็บภาพภายในรถ
พยายามที่จะทำยังไงก็ได้ให้ได้ยินเสียงครูปรีชาว่า
สถานการณ์เมื่อ ห้า นาทีก่อนหน้านี้กับตอนนี้มันพลิกแล้ว
แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะฮะ
ตอนนี้คุณผู้ชมที่ติดตามอยู่ใจจดใจจ่อ
ส่งไลน์มาคุยกับเราหน้าจอเยอะเหลือเกินนะครับ
แน่นอนทุกอย่างนี้เทไปอีกฝั่งหนึ่งเรียบร้อยแล้ว
คือต้องบอกว่าตอนแรกทีมของทั้งสองฝ่าย
ครึ่งครึ่งเลยก็ว่าได้ทั้งทีมครูปรีชาแล้วก็ทีมหมวดจรูนด้วย
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดที่เราให้คุณผู้ชมได้เห็นณตอนนี้นะครับเรา